จะพาไปที่ไหนสำหรับในวันนี้
เอาไปที่นี่เลยครับที่จังหวัดลบบุรี
เมืองลิงเมืองลิง เมืองลิงไปทำไมอะ
ไปที่เมืองลิงแห่งนี้เพราะว่าจะพาไปทานอาหารอร่อย
เป็นอาหารพื้นถิ่นชาวไทยพวน
บางคนไม่รู้ไทยพวนคืออะไร

ตลอดกินวันนี้ครับมาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผม All New Isuzu D-Max Highlander
จะพาไปร้านที่มีชื่อว่าร้านมัดหมี่วันนี้ตลอดกินจะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์กันครับ
เดินทางมาถึงที่จังหวัดลบบุรีกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปอิ่มอร่อยกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพบรรยากาศแถวนี้กันหน่อย
ไปทักทายประชาชนแถวนี้ไปดูซิว่าเขาดูไทยรัฐทีวีกันหรือเปล่านะครับตามมาเลย
และตลาดสดที่ผมพามาเดินที่นี่นั้นมีชื่อว่าตลาดสดสะแก้วนั่นเองนะครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าตลอดทางที่ผมเดินในตลาดแห่งนี้เนี่ยนะ
บรรดาพี่ป้านาอาให้การต้อนรับทักทายไทยรัฐทีวีกันเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหลูกชงลูกชิ้นเต็มไปหมดเลย
เอาสวัสดีจ้าป้าดูไทยรัฐทีวีเปล่า ดูค่ะ

หล่อกว่าตัวบอกหล่อหล่อหล่อกว่าตัวบอก โอ้ตัวจริงหล่อกว่าตัวปลอม
ช่องนี้ดูประจำโอ้เห็นตัวจริงหล่ออย่างนี้เลย
เห็นไงไม่ใช่หน้ามานะนี่เขาพูดเอง

วันนี้ได้เห็นตัวจริงแหมดีจังเลยรอรอ
คุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงแล้วนะร้านมัดหมี่อาหารไทยพวนเป็นอาหารสุดโบราณเลยผมว่าวันนี้อย่ารอช้าไปพิสูจน์ความอร่อยกันเลยดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะ แม่ติ๋มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านของเราเนี่ยนะเปิดมานานกี่ปีแล้วเล่าให้ฟังหน่อย

สามสิบปีอาหารไทยพวนอาหารโบราณมันเป็นยังไงเอ่ย
คือต้องบอกก่อนว่าลบบุรีเนี่ยคนพวนเยอะ

วนที่อพยพกันมาจากเวียงจันทร์เยอะ
และการทำอาหารไทยพวนเนี่ยส่วนมากคนพวนจะทานอาหารคลีน
น้ำปลาร้าเป็นหลักแกงอ่อมทุกชนิดก็ใส่น้ำปลาร้า

นั่งกินข้าวแล้วก็ไปชิมความอร่อยกันนะครับ

คุณผู้ชมครับอาหารวางเรียงรายเต็มไปหมด

วัตถุดิบอย่างปลาร้าเนี่ยหมักเป็นปี

นอกนั้นกล้างไม่กล้างไม่เปื่อยตัวไม่นิ่มค่ะ

โดนมดแดงกัดโตจมเลย

เพราะว่าสับแล้วเนี่ยมัน ละเอียด เออ

ถ้ากินแล้วกล้างติดคอนี่มาเก็บตังค์ได้เลยนะ

เมนูแรกทานอะไรก่อนดี

แต่ว่ารสชาติมันก็พอดีแล้วก็หอมด้วย
ว่าเป็นยำที่โอเคเลยแหละอะต่อไป ปลาร้าปลาร้าสับที่ แม่ติ๋มสับกับมือ สับกับมือ หมดนี้เลย อืม อืม ปลาร้าสับอร่อยมากคือผมบอกก่อนนะแต่ก่อนเป็นคนไม่ทานปลาร้า
แต่เดี๋ยวนี้ติดปลาร้าก็เพราะปลาร้าสับเนี่ย
แล้วคุณแม่เนี่ยทำออกมาได้อร่อยมากเลยนะ
นี่แล้วมาที่เมนูนี้ โอ้โห นี่คือฮีโร่เลยเหรอ

เล่าให้ฟังหน่อยวันหนึ่งออกกี่ถ้วยยังไง
วันหนึ่งใช้กะทิประมาณห้าสิบโล

ใช้แต่หัวด้วยมันจะเข้มข้นไงตักแล้วดังเป๊ะเลยนะ

มันอร่อยอะคือมันมันจะออกหวานหน่อยแต่มันไม่ได้หวานน้ำตาลนะ
หวานตรงที่ตัวหน่อไม้ใช่ไหม

แล้วตัวเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเพาะ

ของเขาอร่อยจริงเคี้ยวไปแล้วมันจะหนุบ
มันเห็ดหนุ่มสาว มันนิ่ม สิบห้าวันเป็นเห็ดเพาะที่อ่อน
ต้องสิบห้าวันนะหลังจากนั้นไปแก่แล้วกินไม่ได้
อร่อยเด็ดดวงจริงคุณผู้ชม
นอกจากเมนูที่ผมชิมไปแล้วนั้นที่ร้านยังมีอีกหลายเมนูนะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาส้มที่กล้างเปื่อยเนื้อนิ่มรสชาติดีละลายในปากเลยล่ะครับ
หรือจะเป็นไก่บ้านผัดหนุ่มสาวรสชาติเผ็ดจัดจ้านกลิ่นหอมตลบอบอวนไปด้วยสมุนไพร
ตามด้วยไข่เค็มผัดพริกขิงปลาดุกฟูอร่อยจริงถึงเครื่องพริกแกง
ที่สำคัญร้านนี้เขามีของหวานอย่างขนมถ้วยกับวุ้นมะพร้าวอ่อนให้ทานฟรีเลยนะครับ
แม่จ๋าเล่าให้ฟังหน่อย แต่ละเมนูราคาเท่าไหร่

เอานี่ก่อนเอาที่เป็นฮีโร่ของเรา
บาทถ้วยมันเริ่มเทิมเลยนะแล้วเนี่ยปลาร้าสับ

กับชามใหญ่ขนาดนี้โอ้ถือว่าถูกนะแล้วเนี่ย

ไก่บ้านค่ะไก่หนุ่มสาวก็ร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าสิบด้วยปลาที่หมักมาเป็นปีเนี่ยเท่าไหร่ ร้อย ร้อยยี่สิบ

แต่คุณจะทอดแล้วคุณจะเหลืองอย่างนี้ไม่ได้ แม่ก็สอนวิธีทอดเขาด้วย อ๋อ
คือบางคนซื้อไปกังวลจะทอดดีไม่ดี
ตากระจายเป็นจุด อร่อย
แถมราคาไม่แพงแบบนี้ต้องตามไปชิมกันแล้วล่ะครับ
และวิธีการเดินทางมาที่ร้านมัดหมี่ก็ไม่ยากนะครับ
จากกรุงเทพมาตามทางหลวงหมายเลข สามสิบสอง
เลี้ยวเข้าเมืองลบบุรีวิ่งผ่านวงเวียนศรีสุริโยไทย
แล้วขับรถข้ามคลองชนประธานมาบนถนนนารายมหาราช
แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระโหราธิบดี
ตรงไปอีกนิดหน่อยก็จะเจอร้านมัดหมี่อยู่ทางขวามือแล้วล่ะครับ
จุดเด่นผมก็ชอบเป็นปลาร้าครับมันมันนัวดีรสชาติคือมันเข้มข้น
คือคนบ้านชอบอาหารบ้านคือปลาร้าคนอีสานเลยอร่อยครับ

อร่อยทุกเมนูแบบนี้นะครับ
ช่วงตลอดกินในรายการตลอดข่าวของเรา
ดีให้กับแม่ติ๋มเอาไว้เป็นที่ระลึกนะจ๊ะ

สัปดาห์หน้าในช่วงตลอดกินจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะ

อร่อยจริงเด็ดมาก

แล้วคุณแม่เจ้าของร้านน่ารักมาก